นี่ด่านอะไรฮะ เบรกเบรก ไปไหนกันน่ะ ไปกินเหล้ากันไหนมาไปกินเหล้ากันไหนมา ไปบางปูครับจะไปบางปู
ไม่ ได้กิน เป่าได้เป่าได้เป่าได้ ไม่ ได้กินค่ะ ให้ไปไปไหนอะ เป่าได้ครับ
เป่าได้เป่าได้ ไปจะไปบางปูครับ อันนี้ปากผมอยู่นี่แล้วเนี่ย ไปไหนแล้วครับเนี่ย มันไม่เข้าลง เป่าเป่าเป่าลูกโป่ง เอาไปพี่ เอาแบบเมื่อกี้แหละดีแล้ว เป่าอีกรอบเหรอ?
โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอผลมาก่อนพี่โอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนค่ะ

มีกอละนุ่นกันใช่มั้ยครับ
กลัวเก่ง
สวัสดีครับ
จะไหนกันน่ะ
อันนี้ด่านอะไรฮะ ไปไหนกันน่ะ ไปกินเหล้ากันไหนมาไปกินเหล้ากันไหนมา ไปบางปูครับจะไปบางปู
ไม่ได้กิน เป่าได้เป่าได้เป่าได้

เอาเป่า เป่าบอลเป่าลูกโป่ง เอาไงพี่ เอาแบบเมื่อกี้แหละดีแล้วเดี๋ยวรอบ

โอเคครับสวัสดีครับ